ทำไมถึงรอรอวันนี้เหลือเกิน
คือไม่กลัวว่าเกิดสารลงมาบอก
เราผิดข้อหาของลุงพลนี่ข้อหา

ใช่ไหมฆ่าคนตายเนี่ยเรื่องพรากเด็ก
ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพทอดทิ้งเด็ก

ข้อหาที่สี่เจตนาฆ่าผู้อื่นโดยเล็งเห็นผล
เป็นข้อหาที่สี่ที่ทนายตั้ม

ให้ลุงกับป้าไปเซ็นรับข้อหาที่สี่นี้

ก่อนที่จะมีการส่งฟ้องศาล
คือสามข้อหาอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน

แต่ข้อหานี้ ไปอยู่ในชั้นอายการ

ก่อนที่จะมีการฟ้องคดีนี้ครับ

ท่านได้ลงไปในพื้นที่
ปรากฏว่าท่านให้ลุงกับป้าเนี่ยไปเซ็นรับ
ทราบข้อเก่าหาที่สี่คือเจตนาฆ่าผู้อื่น

วันจันทร์ก็ส่งฟ้อง

เซ็นเลยไปต่อสู้กันในชั้นศาล
ครับ ไม่กลัวแสดงความบริสุทธิ์ตรงนั้นเลย

รอรอเหลือเกินว่าอยากจะให้สารอ่านคำพิพากษา
แต่เอาละเลื่อนไปยี่สิบธันวาคมก็ต้องเลื่อน
ไม่กลัวว่าสารพิพากษามาแล้วเราผิดตรงนี้
ลุงป้าเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น
ในคดีนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ในการที่จะต้องถูกลงโทษ
ถ้าเกิดว่าความยุติธรรม ที่ป้าควรที่ลุงกับป้าควรจะได้รับเนี่ย
ถ้ามันไม่มีในสังคมนี้แล้วลุงป้าจะมีจุดยืนตรงไหน
ถ้าเกิดเราไม่ต่อสู้แล้วก็สู้มาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
เพื่อที่จะได้รับคำตอบ
เราไม่จำเป็นต้องกลัวอยู่แล้วครับ
ถ้าเกิดผลออกมาสมมุตินะ
ผลออกมาบอกว่าลุงพลปิด

นั่นหมายความว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเหรอ?
ก็อันนี้ไม่ก้าวล่วงในการอ่านคำพิพากษาของศาลท่านนะครับ
ถ้าสารลงหรือไม่ลง
ลุงกับป้าน้อมรับในคำตัดสิน
แต่สิ่งที่เราจะต้องต่อสู้ต่อไป
คือการประกันตัวและสู้ต่อในกระบวนการชั้นศาลอุทธรณ์ต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรา
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ